สำหรับในช่วงแรกไทยรัฐเจาะประเด็นพาไปดูที่จังหวัดแพร่กันก่อนนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกไม้ก็จะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้า
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมีรถยกมาชนทำให้รถเนี่ยพลิกตะแคงเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บไปสี่คนค่ะติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้
พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆในรายงานชิ้นนี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนกันบริเวณสี่แยกถนนแพร่ลองใกล้ด่านป่าไม้ห้วยขมิ้นบ้านน้ำชำหมู่สองตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ทำให้รถกระบะบรรทุกไม้เสียหลักพลิกตะแคง
ง รถกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถยกด้านหน้าพังเสียหาย และทำให้มีผู้บาดเจ็บ สี่ คน ก่อนเกิดเหตุรถกระบะที่ดัดแปลงเป็นรถยกกำลังมุ่งหน้าจังหวัดลำปาง พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถกระบะบรรทุกไม้แปรรูปขับข้ามถนนคลองชลประทานมาจากอีกฝั่ง
ถูกรถยกพุ่งชนอย่างจังจนเสียหลักพลิกตะแคง
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งชนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างและชนเสาไฟฟ้าริมถนนเลียบคลองแคราย
ในพื้นที่หมู่หกตำบลแครายอำเภอกระทุ่มแบนทำให้รถสิบล้อชนอาจติดกับเสาไฟฟ้า
ใต้ท้องรถมีรถจักรยานยนต์รับจ้างถูกชนพังยับเยินทั้งคัน
ชายคาบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุได้รับความเสียหาย
กู้ภัยนำตัวคนขับรถบรรทุกและคนขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
จอดรอผู้โดยสารอยู่เพิงพักตรงจุดเกิดเหตุ
ก็มีรถบรรทุกเสียหลักแหกโค้งพุ่งมาชนชายคาบ้านอยู่ข้างทาง
พุ่งตรงมาที่เพิงพักทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างถูกชนจนกระเด็น
แต่เคราะห์ดีที่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้น
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารชนประสานงากับรถบรรทุก
บนถนนมิตรภาพในพื้นที่ตะบนขนงพระอำเภอปากช่อง
ทำให้รถตู้โดยสารพังยับเยินภายในรถพบผู้บาดเจ็บสามคน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมาด้านนอก
ก่อนที่คนขับจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนรถบรรทุกด้านหน้าถูกชนยุบเข้าไปถึงห้องโดยสาร
และยังมีรถตู้ชนอาจติดกับท้ายรถบรรทุก

ก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วรถตู้โดยสารเสียหลักตกร่องกลางถนน

ขับตามหลังมาจะชนท้ายกับรถบรรทุกจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดนนทบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนตัวพ่วงรถบรรทุก
บนถนนบางกรวยไซน้อยในพื้นที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายเศรษฐศาสตร์เสนโพกลางอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตขาดที่
สภาพศพนั่งคล่อมรถที่ชนกับตัวพ่วงของรถบรรทุก

จากการสอบสวนคาดว่าตัวพ่วงของรถบรรทุกเสีย
คนขับรถบรรทุกจึงถอดแล้วจอดทิ้งไว้ตรงจุดเกิดเหตุ
และนำกระสอบทรายมาวางไว้เป็นสัญลักษณ์
ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
แล้วพุ่งชนจนเสียชีวิต